คุณผู้ชมคะในที่สุดนะคะคุณอุ้งอิงแพทองทานค่ะปรากฏว่ามีข่าวดีค่ะ
เช้าวันนี้คลอดบุตรแล้วนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันในเลือกตั้งหกหกเริ่มใหม่ไทยแลนด์ค่ะ
น่าจะเป็นข่าวดีนะคะของครอบครัวชินวัฒน์แล้วก็รวมไปถึงครอบครัวเพื่อไทยด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์ค่ะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
คลอดลูกชายค่ะในเช้าวันนี้นั่นเอง คุณอุ๊งอิ๊งมีการโพสต์ ไอ จี ส่วนตัวนะคะ
แล้วก็มีการระบุข้อความไว้แบบนี้ว่าสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพฤทธาศิลป์
สุขสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อทาสินครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้คุณแม่รอแข็งแรงก่อนแล้วจะไปพบพี่ๆสื่อมวลชน
ขณะที่ทางด้านของคุณทักษิณชินวัตรแหมนะคะก็มีการทวิตเตอร์ด้วยความดีใจค่ะ
บอกแบบนี้ว่าเช้าวันนี้ผมดีใจมาก
ที่หลานคนที่เจ็ดเป็นชายชื่อทาสินจากน้องอิงแพทองทาน
หลานทั้งเจ็ดคนคลอดในขณะที่ผมต้องอยู่ต่างประเทศ
ผมคงต้องขออนุญาตกลับไปเลี้ยงหลานเพราะผมอายุจะเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
กรกฎาคมนี้พบกันเร็วนี้นะครับขออนุญาตครับ
ส่วนทางดังทางฝั่งของคุณยิ่งลักษณ์ล่ะเป็นอย่างไร
คุณยิ่งรักชินวัฒน์นะคะก็ถือว่าเป็นอาของคุณอุ้งอิง
บอกแบบนี้นะคะแหมยิ้มแป้นเลย
ดีใจที่สุดขอแสดงความยินดีกับหลานอิงและปอนะจ๊ะ
ในที่สุดก็ได้เห็นหน้าหลานทาสินแล้ว
รอคอยอุ้มท้องเนี่ยหาเสียงด้วยความอดทนมานาน
ขอให้หลานมีสุขภาพกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนแม่
เชื่อว่าคุณตาคงจะอดใจรออุ้มหลานไม่ไหว
ส่วนคุณอาเองก็รอวันที่จะได้อุ้มหลานนะ

แสดงความยินดีกับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ
เพราะว่าคงจะมีความสุขแล้ว
เชื่อว่าตาตาสินคงตื่นเต้น
แล้วก็ตั้งตารอคอยที่จะได้อุ้มหลานอาก็เหมือนกันนะคะ
อย่าลืมพาหลานมาให้อาอุ้มด้วยนะ

ไปดูเวทีที่การหาเสียงกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
นำทัพขึ้นเวทีปราศัยที่หาดใหญ่นะคะ
เมื่อวานโอ้โหแฟนคลับแห่กรี๊ดกันเยอะเลยนะ
บอกมาเป็นหมื่นคนนะคะคึกคักเลยทีเดียวค่ะคนฟังปราศัยแน่นเลย
ตู่ทำยังไงก็อ้อนขอเสียงพี่น้องชาวใต้
ก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่นักธุรกิจนะ แต่ที่เป็นเนี่ยคือลูกจ้างของประชาชน
บางช่วงยังแทนตัวเองด้วยนะคะว่าพี่ตู่เดี๋ยวก็บอกด้วยว่าทุกคนอย่าลืมฝันถึงพี่ตู่ด้วยค่ะแหม
อะไปกันต่อที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขาบอกว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่ง
คลิปร้อนแรงแชร์กันเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าคุณสุกิจสุภกิจเจริญ
เป็นผู้สมัครของสสพักก้าวไกลเขตหนึ่งเพราะอะไร
เขามีการเดินทางเข้ามาชี้แจงค่ะต่อกกตที่กำแพงเพชร
เพราะมีเรื่องว่ามีการแชร์ว่าเจ้าตัว
มีการไปให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งซึ่งเป็นสื่อออนไลน์
บอกว่าถ้าใครมีเบาะแสในเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง

เพื่อเป็นรางวัลในการนำจับร่วมกับกรกต.
แต่จังหวะนั้นมันมีบางช่วงบางตอน
ที่เกิดการโต้เถียงกันดุเดือดลองดูค่ะ
ก็เนี่ยค่ะจังหวะดุเดือดแบบนี้นะคะ

คือเขาไม่พอใจเจ้าหน้าที่กรกตนะ
คืออยากให้ฟังคำอธิบายของเขาก่อน

ว่าไม่ได้ไปให้สัมภาษณ์สื่อออนไลน์นั้นเนี่ย
แต่อย่างใดถึงเรื่องของเงินห้าแสนจริง

อยากจะให้กรกตไปจัดการเรื่องของการซื้อสิทธิ
ขายเสียงมากกว่าที่จะมาสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ